คุณผู้ชมคะเวลาไปไหนมาไหนนะ

เข้าใจว่าบางทีมันก็ลืมจริงแต่
เป็นไปได้เนี่ยต่อให้รีบแค่ไหนตรวจตรากันสักเล็กน้อยนะคะ
ก่อนหน้านี้ลืมกระเป๋าในปั๊มศูนย์ไปเกือบสองล้านยังตามไม่เจอเลย
สุพรรณบุรีผู้รับเหมาก่อสร้างลืมกระเป๋าไว้ในแคมป์คนงานค่ะ
เงินสดหายไปห้าหมื่นบาทนะคุณ

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้เองค่ะ
ในบริเวณแคมป์คนงานเกาะสร้างพื้นที่หมู่หนึ่ง
ตำบลและอำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรี
นายบึ้มสามขุนทศผู้รับเหมาก่อสร้างวัยสี่สิบแปดปี

ปกติเขาพกเงินสดติดตัวไว้จำนวนนึง

ต้องเอาไปซื้อวัสดุต่างด้วย
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเบิกเงินสดมาจากนายจ้าง

ซึ่งตอนเช้าก็เพิ่งจะนับเงินสดนะ
เหลืออยู่กว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
ก็เอาใส่ไว้ในกระเป๋าสะพายสีน้ำตาล

ปกติเขาจะสะพายกระเป๋าใบนี้ติดตัวไว้ตลอดเวลา
ทีนี้พอดีวันนี้มีรถบรรทุกปูนซีเมนมาส่ง
เขาก็เลยหยิบเงินให้ลูกสาวไปซื้อข้าวมาให้คนงานหน่อย
แล้วก็ด้านลืมกระเป๋าสำคัญใบนี้ไว้บนแคร่ไม้ในแคมป์คนงาน

เขาจำได้แม่นเลยว่าในแคมป์คนงานเนี่ย
มีคนงานห้าคนนั่งกินข้าวอยู่
จากนั้นช่วงเย็นเขาก็นำเงินมาจ่ายให้คนงานรายวัน
ก็รู้สึกว่าเอ้ยทำไมเงินหายไป

มันไม่ครบตอนแรกก็สงสัยว่าลูกสาวเอาไปหรือเปล่า
แต่พอถามลูกลูกก็บอกว่าไม่ได้แตะเลยพ่อ
ไม่ได้จับไม่ได้เปิดไม่ได้ดูเลยเขาก็เลยทบทวนเหตุการณ์ที่ผ่านมาตลอดทั้งวัน
จนมาผิดสังเกตว่าเอ๊ะมีคนงานคนนึงนี่นะ
พยายามจะขอลากลับบ้านโดยอ้างว่าหลานเนี่ยถูกรถชนตายต้องรีบกลับ
เขาก็บอกว่าอยู่ช่วยงานจนเสร็จก่อนได้ไหมพอเสร็จแล้วเนี่ยรีบกลับได้เลย
พอเลิกงานปุ๊บคนงานรายนี้ก็ลากลับบ้านไป
ตอนนี้ตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวจะเร่งติดตามตัวมาสอบปากคำ
เพื่อหาเบาะแสคนร้ายต่อไปให้ได้นะคะ